ค่ะ สวัสดีค่ะคุณก้องภพขอเรียกว่าคุณพ่อสั้นๆนะคะ ครับผม
แล้วก็พอจะเปิดเผยถึงตัวเลขค่าเหนื่อยได้ไหมคะ
ว่าถ้าเปรียบเทียบกับตอนที่ได้กับเมืองทองแล้วมากหรือน้อยกว่าอย่างไรค่ะ อ๋อครับ

เดี๋ยวนี้มันคือเขาติดต่อมาทางเมืองทองครับ
แล้วเจก็เป็นความฝันของเจเขาแล้วเจเขาอยากจะไปต่างประเทศ
เพราะว่าเขาก็ตอบโจทย์ให้ผมหมดแล้วที่ว่าเขาก็เล่นบอลอาชีพติดทีมชาติไทย
ทีนี้เขาก็จะตอบโจทย์ของเขาเองแล้วเขาต้องการก้าวข้ามอาเซียนไป
ก็อยู่ที่เขาว่าเขาจะทำได้ไหม

แต่เรื่องค่าเหนื่อยก็โอเคก็พอกับที่เมืองไทยอะครับ
แต่ว่าเจเขาอยากจะไปอยากจะไปลองดูครับผม
แล้วตอนนี้เจมีการเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วมั้งคะคุณพ่อ
เตรียมตัวยังไงวันนี้น่าจะทางสโมสรเมืองทองกับซัปโปโรน่า
น่าจะมาคุยกันเรื่องที่ว่าจะ ทำพาสปอร์ตให้ผมกับครอบครัวเดินทางไปวันที่แปดก่อนครับ
เพื่อไปเปิดตัวที่วันที่สิบ
แล้วตอนคุณพ่อมีแผนจะไปอยู่กับเจยาวเลยไหมคะ
หรือว่าแค่ไปให้กำลังใจครั้งคราวเฉย
คงไม่ยาวครับเพราะผมมีธุรกิจตอนนี้ผมกำลังสร้างสร้างสนามฟุตบอลอยู่ครับผม
ก็ต้องดูแลอาจจะไปอยู่กับเขาแบบสักพักนึงให้เขาปรับตัวได้
แล้วก็ให้เขาอยู่แล้วผมก็กลับมา
แต่ว่าไปเปิดเจไปเปิดตัววันที่สิบแล้วเจต้องกลับมาก่อนนะครับ
มาเล่นให้เมืองทองก่อนเล่นพวกเอฟถ้วยนะครับบอลถ้วย
ก็น่าจะเลขสองนะครับที่ได้คุยกับคุณประธานทางคุณระวิคุณป๊อกไว้ครับผม
ค่ะแล้วคุณพ่อมีการหนักใจเรื่องการปรับตัวของเจ
และอีกหนึ่งอย่างที่หลายคนน่าจะอยากรู้

เพราะว่าตอนนี้กำลังสวีทมากเลยกับ
เดี๋ยววันที่แปดนี่เมย์เขาก็ไปด้วยครับ
แต่เนี่ยเดี๋ยววันที่ยี่สิบกว่าเนี่ยเขาไปเที่ยวกันญี่ปุ่นก่อน
เขาเขาแพลนไว้ตั้งแต่กลางปีแล้วว่าเขาจะไป
แล้วก็กลับมาปุ๊บเดี๋ยววันที่แปดก็บินไปไปพร้อมผมไปที่สโมสรเปิดตัวครับ
ไม่มีปัญหาก็ผมผมคิดว่าว่าเจเขาเล่นได้เขาอยากไปเขาความมุ่งมั่นเขา
ผมบอกว่า เล่นประเทศไทยก็ได้มั้งลูกเขาเขาเขาไม่ยอมเขาบอกเขาอยากจะไปเขา
ก็ต้องปล่อยเขา ใจมันต้องมาก่อนครับผมก็สู้ค่ะก็อยากจะไปหาประสบการณ์เพิ่มเติม
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ ค่ะ ครับผมครับสวัสดีครับ
ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของการปรับตัวนะคะ เพราะเชื่อว่าเมสซี่เจมีใจที่จะเล่นอยู่ที่เจลีกแน่นอนแล้ว
ส่วนการย้ายไปร่วมทีมก็อาจจะเริ่มกันในเลขที่สองค่ะ อย่างไรก็ตามก็จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งอย่างชัดเจนนะคะ
ในช่วงบ่ายวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้กับทางไทยรัฐทีวีจะมาอัปเดตข่าวอย่างต่อเนื่องค่ะ